ถ้าไม่รวยด้วยตัวเลขก็รวยด้วยความขยันแล้วกันนะครับ
อันนี้รวยชัวร์ถ้าขยันจริง

ข่าวต่อไปที่เราจะเล่าคือข่าวเจ็ดข่าวแปด
จ็ดแปดแปดเจ็ด ต่อไปก็เป็นข่าวเก้า

คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอาชีพกันหน่อยนะครับ
แล้วก็พาคุณผู้ชมไปกินข้าวแกงในยุคเศรษฐกิจแบบนี้
จะหาข้าวแกงราคาประหยัดทานได้อย่างไร
ยังมีให้ทานอยู่พาไปดูที่จังหวัดระยอง
เขาบอกว่าทั้งอร่อยทั้งราคาประหยัด
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหขายดิบขายดีเป็นประจำ
สำหรับข้าวแกงบ้านตุ่มแดงนะฮะ

ลูกค้าก็มากันซะแล้วนะฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าขายไปขายมาขายได้ทั้งวันนะครับ
เจ้าของร้านคือคุณป้าสมบัติบุญบรรจงนะครับ
อายุ ห้าสิบสาม ปีชาวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
เปิดร้านอาหารมานานจนกลายเป็นร้านขวัญใจชาวระยอง
มีลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดสายทุกวันเลยนะครับ
แต่ช่วงหลังเศรษฐกิจไม่ค่อยดีลูกค้าเริ่มหดหาย
คุณป้าสมบัติทำไงล่ะคุณป้าเขาก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน
เพราะว่าลูกค้าเขาปรับตัวถูกต้องก็ประหยัดใช่ไหม
คุณป้าก็ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด
ด้วยการหันมาขายข้าวแกงราคาประหยัดเข้ากับเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับ
แต่ละวันจะมีอาหารมากกว่า ยี่สิบ เมนู

ส่วนใหญ่เป็นอาหารพื้นบ้านมีสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยเฉพาะตัว
โดยเฉพาะแกงป่าเนื้อหน่อไม้ดอง
ขอเวลากลืนน้ำลายสักประมาณสามวิฮะ

กำลังทำบอกสูตรร้อยปีด้วยนะครับ
ทอดความอร่อยมาจากรุ่นบรรพบรุษ

ตอนเป็นเด็กชอบเข้าครัวช่วยคุณตาคุณยายทำอาหาร
อาศัยวิธีครูพักลักจำ
จนกลายเป็นคนมีเสน่ห์ปลายจวัก
หยิบจับอะไรมาผัดก็อร้อยอร่อยนะคุณ
เห็นแล้วเราก็หิวข้าวยำเช้านะฮะ

แกงหมูชมวงร้านนี้อร่อยมาก

ทำไมไม่ชวน ไปกินเมื่อไหร่เนี่ย
คือลูกสาวเขาเนี่ยเคยนำมาขาย
เคยนำมาขายลูกสาวเขาเคยทำอยู่ที่ไทยรัฐด้วยบอกอย่างนี้เลย

เพราะว่าฝีมือคุณแม่เขาอร่อยจริง

ใครที่อยากรู้อยากชิมว่าข้าวแกงบ้านตุ่มแดงอร่อยแค่ไหน
แวะไปเลยนะฮะตั้งอยู่ในซอยสองพี่น้องตำบลเชิงเนินอำเภอเมือง
เปิดขายตอนเย็นตั้งแต่สี่โมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง

เพราะดูก็รู้ว่าลูกค้าเยอะขนาดนี้
ไม่ได้เชียร์อร่อยจริง

ลูกค้าเขาบอกอร่อยจริงแล้วก็เปิดมานานแล้วเหมือนกันนะครับ
ช่วงนี้ก็ออกมาจากร้านแล้วก็มาตั้งแผงแบบนี้
ทานง่ายขึ้นไปทานกันเลยร้าน
คุณผู้ชมมีเมนูอะไรเช้าเนี่ย

เพราะสองสอยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย